ของโควิดในมุมของการฉีดวัคซีนที่คราวก่อน
ก่อนหน้านี้เราเห็นภาพคนกันไปรอกันเยอะ
แล้วก็มีการตรวจสอบได้ว่ามีการรับจ้างลงทะเบียนฉีดวัคซีน
ก็มีการตรวจสอบแล้วคือใช้ช่องว่างตรงนี้ในการหาเงินเนี่ยนะคะ
สร้างความเดือดร้อนให้คนที่เขาต้องการฉีดวัคซีน
วันนี้ค่ะแก๊งทุจริตขายคิวฉีดวัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อ
ก็เรียกว่าถูกจับกลุ่มเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
นี่แหละค่ะตำรวจสอบสวนกลางและตำรวจรถไฟ
จากการปูพรมค้น เจ็ด จุดในกรุงเทพและต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ
ก็ปรากฏว่าสามารถจับผู้กระทำความผิดได้หกราย
จับได้หกอีกหนึ่งเนี่ยขอมอบตัวนะคะจากการที่อันนี้ก็มาจากการที่เขาไปพบความผิดปกติของคิวฉีดวัคซีนที่ศูนย์บางซื่อ
เข้าไปตรวจสอบพบว่ามีการลงทะเบียนนอกเวลาทำการมากผิดปกติ
แล้วก็มีคนเยอะเลยที่รอคิวอยู่ที่ประตูสี่ถึงสองพันคน เยอะเลย ครับ
ซึ่งจริงแล้วตัวเลขจริงของการนัดหมายฉีดวัคซีนที่ประตูสี่เนี่ยอยู่ที่สามร้อยเท่านั้นเองนะคะ
ไปรอถึง สองพัน เป็นไปได้ยังไง เพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่เขาก็เลยใช้วิธียกเลิกคิวทั้งหมดเลย
พอยกเลิกคิวก็มีคนเสียหายมาร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่ทำให้สามารถตรวจสอบได้ว่าเนี่ย
มันมีขบวนการเรียกเก็บค่าหัวคิวซื้อโคต้าฉีดวัคซีนหัวละ สี่ร้อยถึง หนึ่งพันสองร้อย บาท โหแล้วกี่คนนะคะโอ้โหที่ที่เกินมาเนี่ยนะคะ
มีคนตกเป็นเหยื่อศูนย์เงินรวมแล้วกว่า เจ็ด ล้านบาทนะคะเนี่ยค่ะก็เลยมีการสอบปากคำผู้เสียหายกว่า สองร้อย ราย
และในที่สุดศาลก็ออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องเจ็ดรายนะคะ ฐานความผิดเนี่ยร่วมกันเข้าถึงโดยมิชอบ
ซึ่งระบบคอมพิวเตอร์กระทำต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์เกี่ยวกับการรักษาความมั่นคงปลอดภัย
ร่วมกันแก้ไขข้อมูลคอมพิวเตอร์ของผู้อื่นโดยมิชอบร่วมกันฉ้อโกงโอ้โหหลายข้อหาเลยนะคะ
แล้วเนี่ยค่ะเป็นภาพช่วงเวลาที่นำตัวผู้ต้องหามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
หนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ยยอมรับบอกว่าเอาเงินจากการทุจริตไป
ประมาณ สามถึงสี่ ล้านบาท นี่คิว ฉีดวัคซีนอะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ โอ้โ ห
โอ้โห ซึ่งเรื่องนี้รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
คุณอนุทินบอกว่าเกิดจากเจ้าหน้าที่อาสาของเครือข่าย
โทรศัพท์มือถือค่ะเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะต้องมีการตรวจสอบไปที่บริษัทเครือข่าย
ถ้าหากพบว่ามีการกระทำผิดจริงก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็ต้องแสดงความรับผิดชอบด้วยค่ะ ครับ